ซึ่งฝนที่ตักตกหนักในช่วงนี้นะครับก็ทำให้กรมชลประทานต้องเร่งกักเก็บน้ำ
เพื่อที่จะรองรับภัยแรงในฤดูกาลหน้า
โดยประเมินนะครับว่าจะมีปริมาณน้ำใน สี่ เขื่อนหลักลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
มากกว่าในปีที่ผ่านมาเท่าตัวนะครับ
โดยสถานการณ์น้ำในฤดูฝนปีนี้นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมมาจนถึงปัจจุบัน
มีปริมาณน้ำเพิ่มกว่าเดิมเล็กน้อย
โดยอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ แห่ง
มีปริมาณน้ำร้อยละสามสิบของความจุ
ส่วนที่เหลืออีก สิบเจ็ด แห่งไม่ถึงร้อยละ
ส่วนที่มีปริมาณเก็บกักมากกว่านั้น

โดยเขื่อนภูมิพลมีปริมาณน้ำอยู่ที่ร้อยละ

แควร์น้อยร้อยละสี่สิบใช้การได้ร้อยละ

นายทองเปลวกองจันทร์รองอธิบดีกรมชลประทานระบุ
ว่าปริมาณน้ำฝนปีนี้มากกว่าปีที่ผ่านมา
โดยเฉพาะปริมาณฝนที่ตกลงมาอย่างหนั

ในพื้นที่ตอนบนของจังหวัดน่าน
ไหลเข้าสู่เขื่อนศิริกิจทั้งหมด
ว่าจะมีน้ำเข้าอ่างเก็บน้ำทั้งหมด

ซึ่งถือว่าจะเป็นผลดีในระยะยาว

ปริมาณน้ำในสี่เขื่อนหลักของรุ่มเจ้าพระยา
จะมีปริมาณน้ำรวม แปดพัน ล้านลูกบาทเมตร

ซึ่งมีอยู่ประมาณ สี่พัน ล้านลูกบาทเมตร